ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ค่ะทำงานนะคะก็คือการไปร่วมประชุมกับคณะนักธุรกิจสหรัฐอาเซียน
หลังจากที่มีการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจากห้องประชุมนักข่าวยืนรออยู่เลยค่ะ
แน่นอนอยากรู้แหละว่านายกคิดยังไง ใช่ค่ะถามเรื่องการประชุมอย่างแรก
และหลังจากนั้นถามเรื่องการชุมนุมของวันนี้แต่นายกเนี่ยตอบตอบเรื่องของ
ซึ่งมันต้องเกี่ยวเนื่องกันนะคือเขาเป็นนักธุรกิจจากต่างประเทศ
เวลาเขาเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะต้องถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมถามนายกเลยนายกตอบว่าอย่างไรนะคะ
นายกบอกว่าก็ได้ชี้แจงสถานการณ์การชุมนุมให้กับคณะนักธุรกิจเขารับทราบ
บอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกประเทศในโลกประชาธิปไตย
นายกรัฐมนตรีเองบอกว่าก็ไม่ได้ไปบอกเขานะว่าใครดีใครไม่ดี
ดังนั้นทุกอย่างให้เป็นเรื่องของกฎหมายหากใครทำผิดก็ต้องดำเนินการนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองไม่สามารถทำให้ทุกคนเห็นด้วยทั้งหมด
แต่จะทำอย่างไรให้เราเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต
ทีนี้นักข่าวถามจี้ลงไปอีกการชุมนุมวันนี้ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าเป็นการชุมนุมใหญ่และอาจจะมีการชุมนุมยาวนานถึงห้าวัน
นายกรัฐมนตรีจะใช้อะไรสูงสุดไหม
คำว่าอะไรสูงสุดคือกฎอายการศึกไหมต้องถึงขั้นนั้นไหม
นายกรัฐมนตรียืนยันไม่ใช้กฎอายการศึกในการควบคุมการชุมนุม
เพราะมั่นใจกฎหมายปกติสามารถดูแลสถานการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศจะชุมนุม ห้า วัน แต่ไม่ค้างคืนนะคะ
ตอนกลางวันมากลางคืนกลับ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะประกาศอย่างไรก็ประกาศไป

เตือนกลุ่มผู้ชุมนุมว่าอย่าทำผิดกฎหมายไปฟังเสียงนายกค่ะ ถ้าเรายั
มีอะไรที่มันมันไม่ควรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างเราเดินหน้าไปลำบากประชาชนจะเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นนะก็ผมก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายนั่นเองนะ
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ผมไม่ได้ไปสั่งอะไรเพิ่มเติม

ก็กฎหมายก็มีอยู่แล้ว

รับอะไรบ้าง
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรียืนยันไปแล้ว
ทีนี้จะต้องไปถามอีกคนเอาให้ชัวร์ค่ะ

ถามคนที่ดูแลเรื่องกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
คุณวิศนุยืนยันเป็นเสียงเดียวกับนายกรัฐมนตรีเลยนะ
บอกว่ารัฐบาลไม่เคยคิดเรื่องการใช้กฎอายการศึก
เรื่องนี้นายกพูดชัดเจนว่าจะไม่มีการประกาศใช้แน่นอนเป็นไปตามนั้น
เนื่องจากมีกฎอายการศึกหรือไม่มีในเวลานี้มันไม่ได้ต่างกันเลย
เพราะกฎอายการศึกทำให้ทหารมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์
ที่จริงแล้วเมื่อมีประกาศพรกรฉุกเฉินปีสี่
ในสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้เปลี่ยนให้ตำรวจเป็นหัวหน้าผู้อำนวยการ
เป็นเจ้าพนักงานควบคุมสถานการณ์แทนมันก็ไม่ได้ต่างอะไร
แม้ว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจะเบากว่ากฎอัยการศึก
แต่อำนาจไม่ได้แตกต่างกันนะคะ
ขณะที่แนวโน้มในอนาคตจะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพอีกครั้งหรือไม่
อาจารย์วิศนุตอบชัดว่าไม่แต่ถ้าจะประกาศก็ไม่มีปัญหาอะไร
ขึ้นอยู่ที่หน่วยงานด้านความมั่นคงเขาประเมินก่อน
เขาจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่ามันมีความร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน
องค์ประกอบนะคะที่เขาจะประเมิน
ความสำคัญของสถานที่ในการชุมนุม
เช่นเขตพระบรมมหาราชวังเขตพระราชฐานสถานที่ประทับ
ที่สองที่จะพิจารณาร่วมกลุ่มผู้ชุมนุมมีอาวุธหรือมีเครื่องมืออะไรบ้าง
ที่สามที่จะพิจารณาร่วมเรื่องความเสี่ยงที่ที่จะมีการเผชิญหน้าจะมีการปะทะกัน
ซึ่งถ้าฝ่ายความมั่นคงเห็นว่าเห็นพ้องต้องกัน
ว่าจะต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ก็จะเสนอขอความเห็นชอบจากคอรมอให้พิจารณาเร่งด่วนทันที
และเสนอเข้าที่ประชุมครม.ตามขั้นตอนต่อไป
ยืนยันว่าไม่มีนะคะตอนนี้เรื่องการใช้กฎอายการศึกค่ะ
คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์รอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กษัตริย์กันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยเพื่อนไลน์มาหาดิฉันเยอะมาก
เขาตั้งคอนเทนเนอร์ปิดถนนตรงไหนบ้างรถติดมากไปไหนไม่ได้เลย
กระทั่งแฮชแท็กรถติดเนี่ยขึ้นเทรนด์อันดับสองของทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยทางแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าเขาตั้งใจแกล้ง
อันนี้สิ่งที่เขาพูดนะเขาตั้งใจแกล้งว่าจะไปที่นี่
ส่วนเรื่องนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ต้องออกมาแถลงขอโทษ
ในความไม่สะดวกของประชาชนตั้งแต่เช้าด้วยเพราะนี่ค่ะ
การจราจรเป็นเหมือนอมภาษณ์เลยเมื่อเช้านี้
ทางด่วนที่ไม่ใช่ทางด่วนถนนที่ไม่ใช่ถนนอีกต่อไป
คือถึงแม้ว่ากลุ่มราศดรเขาจะมีการประกาศย้ายสถานที่ชุมนุม

เป็นหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ตั้งแต่เมื่อคืน

เส้นทางโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
มีการวางกำลังตำรวจเยอะแยะมากมายนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเลยกลายเป็นประเด็นร้อนที่โอ้โห
คนทั้งวิพากษ์ทั้งวิจารณ์ทั้งบ่นทั้งตำหนิแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเองอะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ให้สัมภาษณ์ไปใช่ไหมคะ
หลังจากประชุมเสร็จแล้วก็พูดถึงเรื่องชุมนุม
คำถามแรกนายกถามผู้สื่อข่าวก่อนเลยบอกว่า

อ่าเป็นยังไงเมื่อเช้ารถติดกันมากหรือเปล่า

อ่าติดเพราะอะไรอะติดเพราะผมหรือเปล่าอ่า
รถติดมหาศาลคนเดือดร้อนเท่าไหร่

ดิฉันก็ลองฟังนายกแถลงบ่อยแล้วก็ลองดูอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ประมาณนี้คือนายกก็บอกว่า

ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ส่วนพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาแถลงขอโทษประชาชนในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วเนี่ยแต่ตำรวจเนี่ยก็จำเป็นต้องเฝ้ารองพื้นที่ตรงนี้อยู่
เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญ
การพิจารณาการใช้พื้นที่ชุมนุมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องพิจารณาด้วยว่ามันสร้างความ เดือดร้อนกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับก็อยากจะฝากให้พิจารณาด้วยครับ
ด้านพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็พูดประเด็นเรื่องที่ว่าการนำตู้คอนเทนเนอร์มาปิดกั้นเส้นทางแทนรถโดยสารสาธารณะที่เคยทำเนี่ยมันเอ๊ะมันยังไงอะเรา ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะ ในกรณีที่ตำรวจใช้ปกติจะเห็นเป็นกองกำลัง ของตำรวจเองค่ะ อืมใช่ค่ะ

หรือไม่ก็รถเมย์ที่เราเห็นที่ผ่านผ่านมาคราวนี้มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์วางซ้อนกันสูง หลายเมตรเลยอะ

เขาก็บอกว่าก็เป็นการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม

ส่วนกรณีที่หลายคนเนี่ย
ถึงขั้นส่งทหารลงมาแล้วเหรอเพราะว่าจริง
ขอชี้แจงแบบนี้ค่ะ คือพื้นที่ตรงแถวนั้นเนี่ยนะเป็นที่ตั้งของหน่วยงานทหาร
หลายหน่วยแล้วที่เห็นว่ามีกำลังทหารมาซักซ้อมแผนเนี่ยเป็นกำลังของกองทัพภาคที่๑มาร่วมซ้อมแผนในการป้องกันสถานที่ซึ่งเป็นหน่วยงานของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในแผนปฏิบัติการควบคุมฝูงชนแยกกันเขาบังเอิญซ้อมป้องกันหน่วยงานของเขาเฉยแต่ว่าด้วยความที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันก็อา

เรียบร้อย ตรึงกำลังอย่างเข้มข้น แม้ว่าผู้ชุมนุมจะประกาศย้ายพื้นที่แล้วก็ตาม ทีนี้ทีมข่าวไปเดินสำรวจดูนะคะ ตรงแยกวิสุทธิกษัตริย์ มีการกั้นพื้นที่ถึง สี่ ชั้นด้วยกันนะคะ
จากนั้นถัดไปสามสิบเมตรเป็นชั้นที่สองค่ะ
แล้วก็มีรถเมย์ร่วมบริการและตู้คอนเทนเนอร์ชั้นสองเป็นด่านสุดท้าย
นี่ค่ะสี่ชั้นเต็ม
ส่วนแยกบางขุนพรมนะคะ มีรั้วเหล็กร้อยด้วยลวดสลิงกับโซ่ขนาดใหญ่หนึ่งชั้น
แล้ววางอีกหนึ่งชั้นห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
เป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นกับรถฉีดน้ำแรงดันสูง
กำลังณตรงรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็ยังคง ยังคงเอ่อตรึงกำลังกันอยู่นะคะ
ดูสิในแต่ละชั้นค่อนข้างแน่นหนานะ
ใช่ค่ะก็คือกั้นอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามชั้นบางจุดก็คือกั้นไว้สี่ชั้นเลย
แต่ว่าคือผู้ชุมนุมเขาก็บอกว่าตรงนั้นอาจจะเหงานิดนึงเพราะว่าไม่มีใครไปหา
แต่ทีนี้ข่าวที่ตามมาแล้วก็คำถามที่ตามมาคือเมื่อไหร่จะเอาออก
เพราะว่าเส้นทางมันก็ยังถูกปิดอยู่

เอาศึกษาเส้นทางและเลือกใช้เส้นทางที่เหมาะสมในวันนี้ในเย็นนี้นะคะ